ต่อกันที่ข่าวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าดิฉันฟังครั้งแรกดิฉันเกิดอาการ
จริงเหรอใช่เปล่า

สละโสดไปแล้วนะคะตกใจที่เขาสละโสดก่อนคุณใช่ไหม

คุณอินนะคะเอาออกวัยสี่สิบเอ็ดปีแล้วคุณผู้ชมแต่ยังขายออกใช้คำนี้
ทำให้พี่มิ้วดีใจว่า พี่มิ้วเนี่ยรถด่วนขบวนสุดท้าย
นั่งแล้วรู้สึกขนลุกไหมคะ?

เอาพี่อินเนี่ยเขาแฮปปี้มากเมื่อเย็นวานนี้
ก็เลยขอเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ยอมรับว่ารู้จักกับหวานใจมานานเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตัดสินใจคบหากันได้เกือบหกปีแล้ว
ไม่ได้ปิดอะไรครอบครัวรับรู้มาโดยตลอดค่ะ
ชมด้วยว่าฝ่ายชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วก็ดูแลพี่อินแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างดีเลย

เป็นเพราะว่ากลัวอะไรนั้นไปฟังพี่อินค่ะ
รู้จักกันเจ็ดปี เป็นแฟนจริงๆห้าเข้าปีที่หก
เรามาเจอคนที่แบบดูแลเราได้ดีกว่าที่เราเคยทำให้คนอื่น
ดูแลคุณพ่อคุณแม่เราได้ดีกว่า
แล้วก็แบบหมดลาบคาบ
ไม่มีผู้ชายคนไหน ดูแลอินแบบนี้
ไม่มีใครแม้กระทั่งผู้หญิงที่เคยคบมา
ก็ไม่มีใครยอมอินทนอินอดทนกับความที่อินมีนิสัย
ไม่ดีได้เท่าผู้ชายคนนี้อินก็ยังเป็นอินเหมือนเดิม
ถ้าพี่จรเป็นผู้หญิงอินก็จะแต่งงานกับพี่จร
ไม่กล้าลงรูปแต่งงานในไอจี
ไม่กล้าเพราะว่าก็มีแบบอินไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจในตัวอินได้

ก็จะมีเพศที่สามเยอะมาก

ถ้าจะมาเกิดจะผู้หญิงผู้ชายก็ได้หมด
เชื่อว่าหลายคนเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
แต่บางคนบอกว่าเปลี่ยนธอมให้เป็นเธอหรือเปล่า

ก็เป็นเกี่ยวกับหนังหญิงรักหญิงประมาณนี้

คิดว่าพี่อินน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
แฟนคลับที่เป็นหญิงรักหญิง

พี่อินก็เออไม่อยากจะเสียแฟนคลับแต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ดูแลดี แต่จริงๆเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเข้า